เหตุการณ์วุ่นที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ที่ทองหล่อนะคะ
ระหว่างรถเบนท์กับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในซอย
เมื่อวานนี้ที่เล่าไปว่าสงสัยเริ่มต้นจากรถเบนท์แพ้เสียงแตรหรืออย่างไร
วินคือเขาบีบแร่ใส่ใช่ไหมรถเบนท์ไม่พอใจลงไปต่อยวิน
เพื่อนวินก็เลยมาช่วยรถเบ้นมีปืนเอาออกมาขู่มันเลยชุลมุนวุ่นวาย
ตำรวจก็ต้องมาย้อนเหตุการณ์นิดเดียว
คือเมื่อวานนี้นายชาวินอายุ
ขับรถเบนท์มากับเพื่อนอีกห้าคนรวมในรถมีหกคนนะคะ
แล้วมันบานปลายเพราะนายชาวินอ้างว่าเป็นตำรวจ

ควบคุมสถานการณ์พาทั้งหกคนในรถเบนท์ไปโรงพัก
แล้วปรากฏว่าเรื่องมันบานปลายเรื่องมันใหญ่กว่าแค่ทะเลาะวิวาส
เพราะในรถเบนท์มีปืนจริง
กระบอกมียาไอซ์ด้วย
ขีดมียาเสพติดด้วย
แล้วฉี่ม่วงทุกคนเลยในรถเบนท์
นี่นะคะมันเลยต้องนำมาซึ่งการดำเนินคดีกันหลายข้อหา
วันนี้ค่ะญาติของนายยุทธนาอายุสี่สิบปี
ก็เป็นคนที่อยู่ในรถเหมือนกันคนที่นั่งข้างคนขับเลยอะค่ะ
ญาติมามาเยี่ยม ตอบคำถามกับนักข่าวสั้นนะคะ
ว่ามาจากอายุทยาแล้วก็ขึ้นโรงพักไปเลย
ตำรวจนำตัวนายชาวิน นายยุทธนา คุณอิทธิพัฒน์

ขึ้นรถผู้ต้องขังเพื่อไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้

แต่คุณอิทธิพัฒน์ตอบสั้นบอกว่า
เมื่อวานนี้วินมีมีดนะ
วินมารุมนะลงไปไหว้ขอโทษแล้ว
ปมเหตุมันเรื่องจากการขับรถบนท้องถนน
เสพยาเสพจริงแต่หลังจากจบคดีของตัวเอง
เดี๋ยวจะแจ้งความกลับทางวินด้วย

เมื่อวานนะคะของมีด้วยค่ะ

ทำไมเขาถึงรุมเราคะพี่ เรื่องการขับรถนี่แหละ
หนูลงไปไหว้แล้วนะคะ มีมีดด้วยค่ะ ก็หนูลงไปไหว้เขาแล้ว
ขอโทษพี่อย่าทะเลาะกันเลยเพราะหนูไม่ใช่คนขับหนูเป็นคนนั่ง
คือตำรวจสนทองหล่อก็ยื่นคัดค้านการประกันตัวแนบท้ายคำร้องขอฝากขังทั้งสามคนนี้นะคะ

นางสาวทามนอายุสามสิบสี่นายปัญจรัตน์อายุยี่สิบเอ็ดนางสาวจิรันธนินอายุสามสิบ
คนนี้ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
ก็นำตัวไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดเรียบร้อยวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะมาฟังความทางวินเขานิดหนึ่ง

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะคุณก้อง

เขาเล่าให้ฟังว่าคือวันนี้ตั้งใจจะมาดูตัวผู้ต้องหาแต่มาไม่ทัน
คือทางฝั่งวินเขากังวลใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขากลัวว่าทางผู้ต้องหาฝั่งรถเบนท์จะได้ประกันตัว
และทางฝั่งวินจะอยู่กันลำบาก
เพราะไม่แน่ใจทางฝั่งเบ้นมีอิทธิพลอะไรหรือเปล่า
แล้วเขาเชื่อว่าช่วงเช้าเมื่อวานจังหวะที่เกิดเหตุ
ทางฝั่งเบ้นไม่ใช่แค่ตั้งใจจะเอาปืนมาขู่

เลยยืนยันว่าทางฝั่งวินไม่มีอาวุธวินเขาบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าทางฝั่งเบนท์นั่นแหละเอาปืนมาจะยิงเขาจริงๆ กังวลใจดีครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเขาได้การประกันตัวออกมาแล้ว
ทำร้ายมาขู่ที่วินพวกผมและพวกผมทำมาหากินวันต่อวัน
แล้วทีนี้พวกผมจะอยู่ยังไงอาวุธมีด

เพราะว่าการที่เราเข้าไปเขามีปืน

เกิดเขายิงใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมา
แล้วใครจะรับผิดชอบต่อชีวิตครอบครัวเขาได้
อย่างผมเข้าไปผมก็ไปป้องกันตัว
เพราะว่าเข้าไปห้ามในนั้น
เพราะผมก็ไม่มีใครทำร้ายร่างกายตามคลิปเลย
ทีนี้เดี๋ยวดูเรื่องของการฝากขังเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
คือหลังจากที่ตำรวจยื่นคำร้องฝากขังทั้งสามคน

สั่งอนุญาตให้ฝากขังสองคนนะคะ

และมีประวัติต้องโทษคดีอาญามาก่อน
และนายยุทธนาที่นั่งข้างนายชาวิน
อันนี้อัตราโทษสูงเพราะเป็นเรื่องของการจำหน่าย

เพื่อนของนายชาวินคนขับเบ้นบอกว่า
ก็นายชาวินเขาระงับอารมณ์ไม่อยู่จริง
วินด่าบุพการีเขาก่อน

มีคดีทำร้ายร่างกายอะไรด้วย
หลายคดีแล้วก็มาเจอเรื่องนี้เข้าไปอีกค่ะ